เพราะว่าพ่อค้าขายข้าวผัดปูหน้าตลาดเซียรังสิตเนี่ย
ถูกคนร้ายใช้ไม้ตีศีรษะจนกระทั่งกระโหลกยุบ
ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่นะคะ
ทางผู้การปฐุมธานีก็เลยบอกว่าต้องเร่งไล่ล่าคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปด้วย
แล้วก็ต้องสืบสาวว่าเกิดจากเหตุอะไรนะคะ

ศีรษะกระโหลกของคุณลุงยุบไปเลย

กว่าจะออกมาได้ออกมาเสร็จก็ต้องแจ้งความให้ดำเนินคดี

ซึ่งผู้เคราะห์ร้ายรายนี้คือนายวีรพัฒน์คำพิรานนท์อายุหกสิบสามปีค่ะ
มีอาชีพขายข้าวผัดปูอยู่ที่ตลาดหน้าศูนย์การค้าเซียรังสิต

แล้วก็ใช้ไม้ตีหัวถึงสี่ครั้ง
จนกระทั่งหัวกระโหลกยุบ

ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็พอเข้าเสร็จกำลังจะเดินไปที่รถ
ภรรยาออกมาจากห้องน้ำเนี่ย
เห็นพอดีว่ามีคนร้ายมาก่อเหตุ

แว๊บแบบนี้นะคะแล้วเขาก็หลบหนีไป
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์

ก็เลยรีบเรียกรถพยาบาลให้มารับตัวนายวีรพัฒน์

ก็พักอยู่นานถึงสองเดือนนะคะ

ตำรวจเข้าใจว่าเป็นเหตุทำร้ายร่างกายทั่วไป
แต่ว่าหลังจากที่นายวีรพัฒน์ออกมาจากโรงพยาบาล

ก็เลยคาดว่าชนวนเหตุน่าจะมาจากการกู้หนี้ยืมสิน

นายวีรพัฒน์ได้กู้เงินจากหญิงคนหนึ่ง
ที่เขาจะเรียกกันว่าป้าร้อยล้าน

เสร็จแล้วก็ทยอยส่งทั้งดอกทั้งต้นเรื่อยมาจนเหลือประมาณสัก เจ็ดหมื่น บาทนะคะ
แต่นายวีรพัฒน์เนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงินมีปัญหาด้านรายได้ก็เลยหยุดส่งไป
จนถูกป้าร้อยล้านนี่แหละคมคู่ค่ะ
ว่าเดี๋ยวจะให้พวกเก็บเงินกู้มาทำร้าย
ช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมนายวีรพัฒน์เนี่ยบอกว่าไม่ได้พูดคุยกับเจ้าหนี้เลย
เห็นหน้ากันบ้างไม่เห็นหน้ากันบ้างนะคะ
แต่ว่าป้าร้อยล้านจากที่ขู่ไว้คราวนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรอีก
ผ่านมาสองปีจนกระทั่งวันที่สิบสองมีนาคมกุมภามีนาคมเนี่ยนะคะเขาถูกดักทำร้าย
คือคุณลุงบอกว่าเงินที่ยืมมา แปดหมื่น บาทจ่ายคืนแล้วนะ
ที่บอกว่าพร้อมต้นพร้อมดอกนะ ดอกร้อยละสิบต่อเดือน
จ่ายคืนไปก็ หกพัน เจ็ดพัน บาท แต่ช่วงหลังเนี่ยมันจ่ายไม่ไหว
ก็เลยจ่ายไปแค่สามพันบาทแล้วก็ทีนี้ก็หยุดจ่าย
เนื่องจากไม่มีกำลังที่จะจ่ายเงินเหล่านี้แล้วนะครับ
แล้วก็ป้าร้อยล้านเนี่ยก็ไม่ได้ทวงหนี้ต่อแล้ว ทีนี้เห็นว่ามันเงียบไปใช่
อยู่ดีก็โผล่มาเป็นเหตุการณ์ว่ามีคนมาทำร้ายก็เลยเชื่อมโยงว่าน่าจะเป็นมูลเหตุเรื่องนี้
คุณลุงก็ประติดประต่อเรื่องแหละสงสัยเกิดจากคนของป้า

จนเขาได้รับบาดเจ็บหนักขนาดนั้นนะฮะ ซึ่งทางพลตำรวจตรีชยุทธมารยาท
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
บอกว่าตอนนี้ทราบเรื่องทั้งหมดแล้วแล้วก็จะสอบปากคำผู้เสียหาย
จากนั้นก็สั่งการให้ตำรวจไปหารายละเอียดเพิ่มเติม
ดูกล้องวงจรปิดสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็จะเร่งตรวจสอบว่าใครกันเป็นป้าร้อยล้านนะ
และเรื่องนี้นะคะจะต้องมีการเรียกว่าขุดรากถอนโคนแก๊งเงินกู้
ถ้าจับได้ก็คงต้องดำเนินการให้เข็ดหลาบ
ใช่ฮะเรื่องนี้มันเป็นประเด็นอยู่ที่ว่าป้าร้อยล้านเป็นป้าคนหนึ่ง
ที่ปล่อยเงินกู้อยู่แถวเซียรังสิตด้วยหรือเปล่า
จริงท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีเนาะ
เพราะว่าเจ้าของพื้นที่ในการที่จะต้องตรวจสอบต่อ
ก็ถือว่าเป็นเหตุใหญ่คดีใหญ่อีกนะเรื่องของลูกหนี้เจ้าหนี้
รายงานให้ทราบกันต่อไป ครับ